พาไปอีกหนึ่งที่นะครับพาไปที่จังหวัดนครปฐมไปดูกันหน่อย
เขาบอกว่าที่นี่ให้โชคให้ลาบดีนักแล
ขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เป็นแบบนี้ทุกครั้งไปนี่เป็นภาพใหม่ที่ผู้สื่อข่าวของเรา
ในพื้นที่ในจังหวัดนครปฐมเขาส่งให้เรานะ
สดใหม่เลยนะไม่ใช่ภาพเก่านะ
ถูกต้องครับบรรยากาศก็คึกคักแบบนี้
โดยเฉพาะบริเวณอ่างน้ำมนตาทองงิ้วร้าย
โอ้โหนี่ต้องคึกคักมากเนืองแน่นตลอด
ใช่ครับมีเหล่าบรรดาคนที่ชื่นชอบเนี่ยนะฮะมา
สอดส่องกันแล้วนี่คือผู้ที่ผมบอกว่าเขาโชคดี
ติดต่อกันถึงสามงวด นั่นก็คือคุณสามารถและคุณโชติกา
มีสีสองสามีภรรยาทั้งสองคนเล่าตรงกันเลยนะครับ
บอกว่า เขาได้ยินมาจากเพื่อนที่เคยมาวัดแห่งนี้ ว่า
มีอ่างน้ำมนศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ข้างตาทองนิ้วรายก็จูงไม้จูงมือกันมา
คู่สามีภรรยามาดูบ้าง มาดูหน่อยเผื่อจะได้โชคได้ลาบกลับไป
ก็มากันนะแล้วก็มาถ่ายรูปอ่างน้ำมนต์กลับไปด้วย
โอ้โหไม่น่าเชื่อหลังจากนั้นสองสามีภรรยานี้ถูกเลขรางวัลมาตลอด
ที่มากราบไหว้ทั้งสามครั้งก็เลยถูกติดกันสามงวด
แล้วงวดนี้อ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายก็หน้าตาแบบนี้ ให้ดู
ส่องจนตามันจะชนกันอยู่แล้ว
เอาเอายังไม่พอเอา
เอาไปไว้บ้านได้เหรอคะ

ถ่ายรูปไปเออถ่ายรูปไปแล้วให้คนอื่นเขาดู
แบบนั้นแหละคนอื่นจะได้ดูด้วยไงช่วยกันดูแล้วมาวิ
ทีนี้คุณผู้ชมก็ไม่สนใจแล้วที่ผมจะบอก

จินตนาการว่าอ่างน้ำมนต์

บอกคุณผู้ชมแบบนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

คือคุณพี่เมื่อสักครู่เขาถูกติดกันหลายงวด
สามงวดสามงวดก็เลยไปสัมภาษณ์เขา

อ้าวแล้วคุณถูกก็เหรอ ไม่ถูกติดกันสักงวดเลย
ไม่ถูกสักงวดยังไม่คุยเลย
ยังไม่อวดเลยเอาจริง
แค่ถูกสามงวดปะโทษทำเป็นคุย
ต้องมาสัมภาษณ์ไม่มาสัมภาษณ์
ไม่เคยถูกสักงวดแล้วผิดแต่ละงวดเจ็บหนักทั้งนั้น
แบบนิดเดียว ไม่คุยไม่เคยคุย ไม่เห็นคุยเลย